คุณผู้ชมไปต่อที่เรื่องของภัยเด็กและสตรี

เหลือบตาไปมองผู้ชายคนหนึ่งไปยืนช่วยตัวเองให้เห็นอยู่

ชั้นสองของบ้าน มองไปข้างล่างนู่นมีอยู่ตรงนู้น

แล้วทำสองครั้งสองคราจนน้องแบบว่า

ถ้าเกิดเขาบุกขึ้นมาเนี่ยบนบ้านทำยังไงล่ะ
นั่นน่ะสิก็เลยให้เอาจานเฟี่ยงเลยดีไหมเนี่ย
เออนะครับก็เลยต้องไปแจ้งความแหละ
ดำเนินคดีเป็นภัยกับสังคมมากเลยนะครับ
นายสงกรานอายุสี่สิบสองปี
ขอใช้เป็นนามสมมุติแล้วกันนะครับ
เป็นชาวบ้านหมู่สี่ตำบลหนองอ้อที่อำเภอศรีสัชนาลัยสุโขทัย
ก็มีศักดิ์เป็นลุงของเด็กหญิงคนนี้นะฮะ
ก็น้องเอครับเข้าไปแจ้งความ
กับพนักงานสอบสวนสพบ้านแก่ง
มีชายลึกลับคนหนึ่งไปยืนทำอนาจารย์ต่อหน้าหลานสาว
ใช้มือช่วยตัวเองอยู่สองครั้งสองครา
น้องเอเขาบอกว่าเขาอยู่ที่บ้านกับย่าสองคน

น้องเขาบอกเขาล้างจานอยู่ชั้นสองของบ้าน

ก็ไปยืนด้อมมองแล้วหันมาที่น้องเนี่ยนะฮะ
ตรงนี้มันคือสวนมะพร้าวห่างจากบ้านไป
เมตรคุณผู้ชมใกล้นะฮะจากนั้นผู้ชายคนนี้ก็เอาอวัยวะเพศออกมา
แล้วก็เอามือเนี่ยสำเร็จความไคร้ตรงนี้น้องก็ตกใจมาก
ก็รีบวิ่งไปหลบในบ้านครั้งแรกทำเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
ครั้งที่สองคือเมื่อสามสี่วันก่อนคือยี่สิบห้ามกราคมมาอีกเก้าโมงเช้า
มายืนทำแบบนี้เหมือนเดิมคราวนี้
เหมือนแบบตั้งใจให้น้องเห็นอีกน้องก็แบบว่าไม่เอาแล้ว
กลัวก็เลยไปบอกลุงเล่าให้ลุงฟัง
ลุงก็เลยพาไปแจ้งความเพราะกลัวจะไม่ปลอดภัยเห็นไหม
ต้นมะพร้าวต้นนี้คืออยู่ห่างจากบ้านที่น้องยืนอยู่เป็นเฉลี่ยงอยู่บนบ้านของน้องเอง

นะครับตำรวจคาดว่านุ่มคนนี้น่าจะเป็นคนในพื้นที่และรู้ความเคลื่อนไหวของเด็กคนนี้น้องคนนี้เป็นอย่างดี
ว่าน้องจะออกไปล้างจานน้องจะไปไหนมาไหนอะไรตรงไหนเวลาไหน
พอสบโอกาสเห็นอยู่คนเดียวก็เลยลงมือมาทำแบบนี้
ก็จะมีการลงพื้นที่ไปถามผู้นำชุมชนติดตามหนุ่มคนนี้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ